มีหนุ่มคนนี้เนี่ยขี้เมาอ่า
คนที่บ้านก็บอกเลยไอ้เนี่ยขี้เมา อ่า

เมาทีไรก็จะอารวาสข่มขู่คนในบ้านครับรอบนี้เขาบอกว่า
สามขวดเองพี่เบิร์ต สามขวดเองไม่น้ำแข็งสามขวดเล็กนะ โอ้โห อ๋อ
แต่ปรากฏว่าหลับคาเปรย์เลยฮะ
แล้วคนที่บ้านก็กลัวกันนะไอ้ที่ขู่จะฆ่าเอาปืนจะขู่ยิงเนี่ย
กลัวว่าสักวันหนึ่งจะทำจริงอะสิ นี่ต้องติดต่อปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองมาเลยครับ ค่ะ
ท่านปลัดธนทรพล มาพร้อมกับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงบุรีรัมย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ตัวคนนี้เลยนี่ ใส่แค่กางเกงนอนอยู่ตรงนี้ครับ ชื่อว่าธีรพงศ์อายุสี่สิบสามปี อยู่ตรงใต้ถุนบ้านเนี่ย บ้านเขาอยู่พื้นที่บ้านใต้พัฒนาอำเภอนางรองที่บุรีรัมย์ครับตอนเจ้าหน้าที่มาถึงยังไม่รู้ตัวเลยนะต้องสะกิดอะธีรพงศ์ธีรพงศ์ตื่นตื่นตื่นอะ อืม ฮะ
พอตื่นมาก็ต้องคุยกันหน่อยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อวานนี้ พ่อกับแม่ของธีรพงษ์เนี่ย
แจ้งขอความช่วยเหลือว่าธีรพงศ์ลูกฉันเนี่ยเมาแล้วอารวาส
เอามีดเอาปืนมาขู่พ่อแม่เนี่ย คนในครอบครัวคนอื่นก็โดนเพื่อนบ้านยังโดนเลย
จนทุกคนกลัวกันหมดไม่กล้ายุ่งด้วยแล้วครับ แล้วพอได้คุยกับธีรพงศ์
ถามอะไรว่าทำหรือเปล่าธีรพงศ์เมาหรือเปล่าลองฟังเขาตอบดู
ไม่ได้ทำอะไรเลย อืม วันนี้วันนี้เอาปืนกับมีดไปขู่ใคร
ไม่ได้ทำอะไรครับ ไม่ได้ทำครับ เอาทำติ ไม่ทำเขาจะแจ้งมาทำไมอะ
เขาแจ้งมาเฉยๆครับ อืม เพราะผมของผมอยู่นี่ ผมกลับมาจากนู่น
แล้วผมมานั่งกินเหล้า สามขวดสามขวดน้อยครับ อืม
กินแต่เหล้าอย่างเดียวเนาะ ครับ โอ้ นี่ขนาดสามคนน้อยนะ
สามขวดน้อย โอ้ สามขวดน้อย สามขวดใหญ่จะเป็นยังไง สักขนาดนี้เลย
ส่วนคุณแม่ของธีรพงศ์ครับแม่ดวงพรยืนยันว่าธีรพงศ์ลูกฉันน่ะติดเหล้า
ดื่มทุกวันวันละ สามสี่ ขวดขวดเล็กขวดใหญ่ไม่แน่ใจอันนี้แม่ไม่ได้บอก
แต่พอธีรพงศ์เมาแล้วก็ชอบอารวาสเอามือเอามีดแล้วก็ปืนที่ติดตัวเนี่ย
ขู่เอาชีวิตพ่อแม่เลยโอ้โหนี่คนเป็นพ่อเป็นแม่โดนลูกขู่ทุกวันน่ะ
ทำยังไงอะลูกหลานก็โดนที่ผ่านมาถึงแม้ธีรพงศ์มันจะไม่เคยทำจริงอะนะ
แต่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้แม่ก็ไม่รู้หรอก วันดีคืนดีมันจะทำเขาสักวันน่ะ
อยากให้เจ้าหน้าที่พาตัวไปบำบัดอาการติดเหล้าหน่อย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวธีรพงศ์ไปครับไปตรวจก่อนว่าจะมีสารเสพติดหรือไม่อย่างไร
หรือว่ามีแค่แอลกอฮอล์แล้วก็จะส่งตัวไปบำบัดครับ